ใหม่ของการจับงูนะคะไม่ต้องตามกู้ภัยเจ้าของบ้านเป็นผู้หญิงจับเองค่ะ
ใช้ขวดน้ำขวดละประมาณเจ็ดบาทแปดบาทนะคะจับงูจับงูจับยังไง
ลุ้นกันแทบแย่จับได้หรือเปล่าดูคลิปนี้ค่ะ
จับ ได้ ต้องใช้คำว่าจับได้โดยละม่อม เออ ได้ด้วยเหรอ
ถ้าเป็นปุ้ยนะถอดใจตั้งแต่สองนาทีแรกแล้วค่ะ
ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่น
แล้วก็สำเร็จด้วยนะคะจับได้สำเร็จพี่เบิร์ดพี่ต้น
ไม่ใช่ลูกงูธรรมดานะลูกงูเห่านะ

งูเห่านี่ตัวเล็กตัวใหญ่นี่พิษร้ายแรงเหมือนกันนะคะ

นี่ค่ะคุณผู้ชมทีนี้เราถามคุณผู้หญิงท่านนี้
จับงูไม่กลัวเอาจริงนะเป็นดิฉันนะ
กระโดดหนีก่อนเลยไม่จับหรอกโทรตามกู้ภัยนะคะ
เขาบอกว่าโถกลัวที่ไหนฮะกลัวที่ไหน

ประหนึ่งว่าเป็นเจ้าหน้าที่สถานสวภาเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยอย่างนี้
เชี่ยวชาญมากนะคะหลังจากนั้นจับสำเร็จแล้วไปไหนต่อคะ
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปก็ไม่รู้ที่ไหนเหมือนกันนะคะ
อันนี้คลิปแรกคลิปต่อมา ปกติแหวกย่าให้งูตื่นใช่ไหม
คลิปต่อมานี่ต้องใช้คำว่าแหวกย่าให้เขียตื่น

เนี่ยคุณผู้ชมดูนะคะมีสามคลิปด้วยกันทำไมมันไม่ตื่นเพราะอะไรดูค่ะ เราจะดูนะครับว่า รอบนี้เป็นเขียดน้อยนะครับ ร้องนะครับเดี๋ยวเราจะดูนะครับว่า ใต้พงหญ้ามีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแหวกหญ้า
ให้ดูนะครับว่า ภายใต้ผืนหญ้านั้นคืออะไรนะครับ งูนะครับมีขนาดใหญ่เกินไปนะครับ แล้วก็ดุร้ายมากนะครับ เราจึงไม่สามารถ ช่วยชีวิตของน้องเขียดไว้ได้นะครับ
ลำตัวยาวนะครับ ยาวมากเลยนะครับ ลากเข้าไปกินในถ้ำนะครับ
มีคำตอบแล้วนะคะแหวกย่ายเขียดตื่นเขียดไม่ตื่นเพราะเขียดโดนงูกัดตาย
นี่ค่ะคือจริงแล้วมันส่งเสียงร้องให้คนไปช่วย
คุณผู้ชายท่านนี้ก็ไปช่วยแล้วก็ถ่ายคลิปด้วยนะคะพยายามแหวกแหวกแหวกอ๋อเจอคำตอบ
ทำไมเสียงร้องขอความช่วยเหลือตอนแรกมันเงียบไป
ดูดิยาวอย่างนี้เลยอะ เออแล้วคือเนี่ยงูมันตัวใหญ่มากแล้วน่าจะมีพิษด้วยค่ะ
คุณผู้ชายท่านนี้เขาก็เลยแบบไม่กล้าช่วยก็เข้าใจเขานะคะ
สุดท้ายแล้วอะไรรู้ไหมคะ งูมันคาบเขียดเนี่ยน่าจะไปกินในถ้ำ ทำไมฮะ